คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
เหตุการณ์ที่นักฟุตบอลเยาวชนของจังหวัดน่านเจ็ดคน
รุมกระทืบเด็กอายุสิบเจ็ดปีจนนอนหมดสติอยู่ริมถนน
คุณผู้ชมมันมีคลิปเหตุการณ์ที่ถ่ายเอาไว้ได้
แล้วก็มาตามเรื่องนี้ถึงความคืบหน้าทางคดีนะครับ
นั่นแหละครับผู้บาดเจ็บนอนนิ่งอยู่ตรงพื้นแล้วนะครับ

ตำบลเวียงอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านนะครับ
เวลาตีหนึ่งครึ่งของวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานะครับ
จะเห็นกลุ่มนักฟุตบอลชายเจ็ดคนเลยนะคุณนะ
รุมทำร้ายเด็กชายอายุสิบเจ็ดปี
ทำให้เด็กชายสิบเจ็ดหมดสติลงไปนอนแน่นิ่งอยู่ริมถนน
ที่ชาวบ้านจะแจ้งตำรวจและกู้ชีพ
เข้าตรวจสอบช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลน่านนะครับ

เบื้องต้นพบว่ากรามหักฟันหักสองซี่
ปากแตกแขนซ้ายหักหนึ่งท่อน

จะรู้สึกตัวเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
นี่อาการของน้องที่บาดเจ็บสาหัสนะครับ
ทีนี้แม่ของน้องวัยสิบเจ็ดเล่าให้ฟังบอกว่า

เข้าไปนั่งดื่มที่ร้านอาหารกึ่งผับ

เข้าไปใช้บริการที่ร้านอาหารนั้นด้วย
จากนั้นลูกชายคือแค่ไปขอชนแก้วกับผู้หญิง
ที่มาพร้อมกับฝั่งคู่กรณีเท่านั้นเอง
ก็เลยเป็นเหตุให้กลุ่มนักฟุตบอลกลุ่มนั้นไม่พอใจ
แล้วก็เดินตามมาหาเรื่องถึงที่ห้องน้ำนะครับ
แต่ทีนี้ก็ต่างฝ่ายต่างก็ห้ามกันไว้

แต่จากนั้นฝั่งคู่กรณีส่งข้อความมาท้าทายคุณ

โดยจะขอชกกันแบบตัวต่อตัว

กลุ่มคู่ กรณีกลับไม่ ตัวต่อ ตัวคุณคือเขารุมเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนรุมกระทืบลูกชายนะครับ
ยืนยันว่าจะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะฮะ
แม้ว่าผู้ก่อเหตุจะเข้ามอบตัวแล้ว
และผู้ก่อเหตุจะเป็นนักฟุตบอลเยาวชนของจังหวัดก็ตามนะฮะ
เชื่อเหลือเกินว่ายังมีผู้ก่อเหตุมากกว่าเจ็ดคนด้วย
บอกว่าถ้าลูกชายต่อยกันแบบตัวต่อตัว

แต่การมารุมกันแบบนี้มันไม่แฟร์ฮะ

ถือว่าเป็นตัวแทนของจังหวัดน่าน

คุณบอกตัวต่อตัวก็ต้องตัวต่อตัว
กล้าสู้กล้าท้าก็ต้องสู้กันนะครับ

ว่าตอนนี้กลุ่มผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวแล้วนะครับ
จากนี้รอให้ทางฝั่งผู้บาดเจ็บ